วงจรปิดบริเวณปากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบ
บันทึกภาพนาทีรถกระบะของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษพลิกคว่ำ
ผู้โดยสารที่นั่งท้ายกระบะ สิบสี่ คนกระเด็นตกจากท้ายรถกระแทกพื้นเสียชีวิตเกลื่อนถนน สิบสอง ศพ
และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งคน
เหตุเกิดเมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมา
โดยพบว่ารถกระบะซึ่งขับมาด้วยความเร็วได้เร่งเครื่องเพื่อแซงรถแท็กซี่ที่ขับอยู่ด้านหน้า
แต่จังหวะหักเลี้ยวเข้าเลนกลางรถเกิดเสียหลักหมุนกลางถนน
แล้วพลิกคว่ำหลายตลบก่อนจะถลายไปกระแทกเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างแรง
ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งท้ายกระบะถูกเหวี่ยงกระเด็นไปคนละทิศละทาง
ล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สิบสาม ศพ และมีผู้บาดเจ็บ ห้า ราย
ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสสองรายบาดเจ็บเล็กน้อยสามราย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัฐเก้า